เอาไปต่ออีกหนึ่งเรื่องยิ้มหน่อยคุณผู้ชม
เป็นเหตุที่คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
มีรถเขาคว่ำแล้วจมน้ำไป

ในรถนั้นมีคนติดอยู่สี่คนรวมทั้งเด็กหนึ่งคนด้วยนะ

โอ้โหเป็นภาพที่ดูแล้วแบบดีอะ
ทั้งคนที่ที่ช่วยกันยกรถทั้งคนที่ยืนให้กำลังใจผู้หญิงก็ยืนให้กำลังใจถ่ายคลิปส่ง
เสียงดีใจปรบมือออกมาได้แล้วลูกเอ้ยนะเป็นนาที

ช่วยคนติดในรถกระบาดคันนี้เพราะว่า
ประสบอุบัติเหตุเสียหลักตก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

สุดท้ายสามารถช่วยทุกคนออกมาได้ปลอดภัยสำเร็จทั้งสี่คนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสาย วัดครองเมืองนะฮะอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ขณะที่พลเมืองดีลงไปช่วยรถกระบะคันนี้ที่ประสบเหตุ
เพราะว่าคาดว่าน่าจะเป็นขับมาแล้วก็จู่นั้นเกิดยางระเบิดครับ
แล้วรถนั้นก็เสียหลักตกข้างทางไปนี่ทะเบียนเจ็ดสี่อะไรล่ะหกสองใช่ไหม
ทะเบียนรถคันนี้นะฮะเพราะว่าก็โชคดีทั้งทั้งสี่คน
ก็คิดว่ารถคันนี้อาจจะเป็นให้โชคก็ได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะสุดท้าย
แล้วก็รอดมาหลายคนที่ติดตามไลฟ์นี้อยู่ก็ชื่นชมน้ำใจของชาวบ้าน
แล้วก็ภาวนาให้ทุกคนนั้นปลอดภัยสุดท้ายก็ปลอดภัยทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ลงไปช่วยครอบครัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ